ผู้ว่านโรงศักดิ์เนี่ยคืออย่างนี้ฮะ
การย้ายที่เป็นมติคอรมอเมื่อเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
คือหลายคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องการตามวงรอบอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าในพื้นที่ท่านก็ค่อนข้างตรงฉิน
มีท้องถิ่นมีพื้นที่ต้องการสร้างนู่นสร้างนี่
ท่านเห็นว่ามันไม่เหมาะมันไม่ควร
มันไม่ถูกต้องท่านก็ไม่อนุมัติ

ตอนนั้นเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควร

แต่รัฐมนตรีมหาดไทยก็เคยชี้แจงไป
บอกว่าคือท่านทำงานดี
แต่พอมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ก็เลยอยากจะให้ทางผู้ว่าพยาวที่เคยเป็นที่เป็นคนเชียงรายเนี่ย

เพื่อจะลองบริหารจัดการปัญหาอะไรพวกนี้
มันก็มาเกิดเหตุที่ถ้ำหลวงซะก่อนนะครับ

ประวัติของผู้ราชการจังหวัดเชียงรายคนนี้นะฮะ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรเนี่ย
ฝีไม้ลายมือความเป็นมาเป็นอย่างไรและ
สิ่งที่เคยยับยั้งเอาไว้เกี่ยวกับโครงการในเชียงรายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ

ลูกเรา นะครับ หัวหน้าหน่วย

นะครับ ไม่ใช่ต้องอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

มีลูกน้องที่ไว้ใจได้อยู่ตลอด
ไม่ใช่ให้ผมต้องเดินตามตลอด

เราจะช่วยชีวิตได้สิบสามชีวิต

ของมาเชิญกลับไปที่ตั้งทั้งหมด
จากคลิปวิดีโอนี้ทำให้เห็นวลีเด็ดที่สะท้อนให้เห็น

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน และเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
พ่อเมืองจังหวัดเชียงรายจะมีหน้าที่บัญชาการเพื่อช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิตให้ออกมาจาก
ถ้ำได้อย่างปลอดภัย ซึ่งจากภาพที่เห็นตลอด เก้า วันของการช่วยเหลือที่ผ่านมา
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านนี้ทุ่มเทอย่างมาก
ปฏิบัติภารกิจไปพร้อมกับทีมช่วยเหลือทุกทีมอย่างไม่หยุดหย่อน
เพราะด้วยหัวใจที่มองว่าทุกวินาทีมีค่าจนสร้างความประทับใจให้กับคนทั้งประเทศ
หากย้อนดูประวัติผู้ว่าเชียงรายท่านนี้ ต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดา
การศึกษาจบปริญญาตรีถึงสี่ใบ
วิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
พ่วงด้วยปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต และประกาศนียบัตรกฎหมาย การที่ดินและทรัพย์สิน
เทคโนโลยีบัณฑิต และรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
อกจากนี้ยังมีปริญญาโทสาขาวิศวกรรมสำรวจและสารสนเทศภูมิศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทสหรัฐอเมริกาอีกด้วย

รับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่ดิน
ที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมสำรวจกรมที่ดิน
และผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย
ก่อนจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ด้วยคำสั่งหัวหน้าคอสชเมื่อวันที่ สี่ เมษายน

กว่าหนึ่งปีแล้วที่นายนรงศักดิ์นั่งเก้าอี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ซึ่งตลอดเวลาที่ทำงานในตำแหน่งนี้
ท่านเป็นคนตรงไปตรงมาปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน

ทั้งการไม่เซ็นอนุมัติให้เทศบาลนครเชียงราย
ก่อสร้างอนุสาวรีช้างคู่บารมีพญามังรายที่ริมแม่น้ำกก
เพราะเป็นพื้นที่ลุกล้ำแม่น้ำและส่อทุจริต
รวมทั้งโครงการก่อสร้างตุงสัญลักษณ์กลางเมืองเชียงราย

เพื่อให้นำงบไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่า

เป็นไปไม่ได้ที่เราจะประสบความสำเร็จ
ถ้าพี่น้องไม่มีกำลังใจให้เรานะครับ
เพราะฉะนั้นขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน
ที่มีกำลังใจให้กับทีมของเรามาตลอดสิบวัน

เชื่อว่านี่ถือเป็นข่าวดีที่คนไทยทุกคนรอให้วันนี้เกิดขึ้น
นายนโรงศักดิ์โอสธนากรพ่อเมืองผู้เป็นแม่ทัพใหญ่
และทุกหน่วยงานทุกทีมที่ต่างเฝ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถ
สุดความพยายามตลอด เก้า วัน
กับภารกิจการค้นหาที่เต็มไปด้วยอุปสรรคครั้งนี้
น่าจะเข้าไปนั่งในใจคนไทยได้ไม่น้อย
และสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดก็คงเป็นการได้ส่งทั้ง สิบสาม ชีวิต
กลับบ้านหาครอบครัวอย่างปลอดภัย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน